มีท่านผู้ชมอีกมากคงอยู่ในอาการเดียวกันเมื่อติดตามข่าวที่ว่านี้ก็คือว่ามันอะไรกันนักหนา

มันกลายเป็นข่าวใหญ่มันกลายเป็นประเด็นที่

มันเป็นประเด็นที่สังคมก็ งงง
เพราะว่าฟังจากบรรดาอธิการบดีผู้มหาวิทยาลัย

คนที่เขาเห็นด้วยว่ายังไงก็ต้องแจ้งก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
แล้วชาวบ้านคิดยังไงชาวบ้านงงครับ

วันนี้ข่าวนี้ก็ยังร้อนอยู่
และคงยังร้อนกันไปอีกหลายวัน
จนกว่าจะได้ข้อยุติว่าเป็นยังไง
วันนี้เช้าขึ้นมาลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์สิครับ

นี่ ประกาศปปชกระทบสังฆราช

เพราะทรงเป็นนายกสภามมรคือมหาวิทยาลัยสงฆ์
พระเถระชั้นผู้ใหญ่ก็ไม่อยู่

กรรมการรามคำแหงเตรียมลาออกแล้ว

กรรมการสภาจุฬา ของจุฬาลงกรณ์ ที่ว่าจะจ่อออกก็จริงครับ
ส่วนบอร์ดของสถาบันต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงวิทยาศาสตร์

อธิการบดีรามคำแหงงง
ราชบัณฑิตก็ต้องโดนด้วย
ก็เลยดูปฏิกิริยาเหล่านี้แล้ว

เอ๊ะการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
มันเป็นเรื่องความเลวร้ายขนาดนั้นเช่าหรือ
มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่า
ที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งอย่างนั้นหรือ

อันนี้ก็ทำให้เข้าใจได้ว่า

การบังคับให้แสดงบัญชีทรัพย์สิน

แต่ที่ผ่านมาคนที่อยู่ในข่ายเนี่ย
เขาต้องยอมรับกฎเกณฑ์กติกา

การแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ย
มันยุ่งยากมันซับซ้อน
ก็เป็นเรื่องที่ปปชควรจะได้คิดว่า
จะทำยังไงให้มันง่าย
หลักการแจ้งบัญชีทรัพย์สินก็คือว่า
อยากรู้ว่าก่อนคุณเข้ามามีตำแหน่งนี้

บอกมา เขียนไว้แจ้งไว้
คุณมารับตำแหน่งพ้นไปแล้วเนี่ย
ไหนดูซิว่าคุณมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่

เพิ่มหรือลดลงเนี่ยเพราะอะไร
ก็ต้องมีก็เขียนไว้
ทีนี้เขากลัวว่าคนก็จะมาให้สินบนเนี่ย
เดี๋ยวมาให้กันตอนพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนาน

พ้นตำแหน่งไปแล้วหนึ่งปี

บอกอีกทีนี้ว่าพ้นตำแหน่งมาแล้วหนึ่งปีเนี่ย

แต่ว่า ปปชไปออกแบบ เอกสารยังไงก็ไม่รู้
ทำให้มีความรู้สึกว่า
การแจ้งบัญชีทรัพย์สินนั้นยุ่งยาก

แล้วก็มีคนบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่
ประกาศปปช ฉบับใหม่เนี่ย
เขาให้เป็นภรรยานอกสมรสเนี่ย
ถ้ารู้ว่าคนคนนี้มีภรรยาที่ไม่จดทะเบียน
แต่คนสามารถรู้กันได้ว่านี่เขาเป็นผัวเมียกัน

เขามีช่องทางที่จะเอาเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ย

เป็นภรรยานอกสมรสได้

ขืนเอาไปฝากไว้กับคนอื่นที่ไม่ไว้ใจกันเนี่ย

ฉบับใหม่จึงบอกว่าภรรยานอกสมรส

หรือภรรยาที่เคยอยู่กินกันมา
พอถึงจุดหนึ่งขึ้นมาจะไปรับตำแหน่ง

โชว์หลักฐานการหย่าเพื่อจะอ้างได้ว่า

ไม่ได้มีนิติสัมพันธ์กันอย่างใดทั้งสิ้น
ฉะนั้นไม่ต้องมาแจ้งบัญชีทรัพย์สินพ่วงด้วย

คุณจะไปหย่าไปเหยอะกันทีหลัง

ต้องแจ้งด้วย สมัยก่อนเงินที่ ได้มาโดยไม่ชอบ
ลูกไว้ เพราะถือว่ายังไงพ่อลูกกันแม่ลูกกันไม่เบี้ยวกัน

ที่จะแจ้งบัญชีทรัพย์สิน

ทรงคุณวุฒิหรือบอร์ดของที่นั่นที่นี่
เอ๊ไปมีคอนโดอยู่
แล้วก็มีกิ๊กอยู่ที่คอนโดนี้

คราวนี้มีเสียงต่อต้านกัน

นี่มุมมองของคนที่

มุมมองของคนที่บอกว่าต้องแจ้ง

เลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากร
ในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเนี่ย

ท่านอธิบาย

ว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย

กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีบริษัทรับเหมา

ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ

มีธุรกิจบริษัทรถยนต์

จากบริษัทของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ

มีตัวอย่างมาแล้วในอดีต
ฉะนั้นป้องกันไว้เสียดีกว่า

สุจริตไม่เข้าไปทำอย่างนี้

อาจารย์ ดรพิชัย

คณะบดีจากนิด้า

เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกอึ้ง

ได้แต่นึกปลงกับพฤติกรรม
ของบรรดากลุ่มคนที่เป็นผู้บริหาร

แทนที่จะให้ความสำคัญและคำนึง

และธรรมาภิบาลในการบริหาร

เป็นหลักฐานที่แข็งแกร่งของประเทศ

เพียงแค่การมองผลประโยชน์
และผลกระทบในระยะสั้น

ยังเป็นการคิดที่ไม่รอบครอบ
และก็แตกตื่นเกินจริงอีกด้วย

แล้วก็สัญหาใหม่เลือกกันใหม่

หลักการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ย

ถ้าคุณไปทุจริตคอรัปชั่น

ของป้องกันทุจริตคอลลับชั่น
การป้องกันทุจริตคอลลับชั่น

เวลานี้ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย

นักลงทุนเขาไม่อยากมา